อุบัติเหตุอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดระยองนะคะ
ก็มีผู้หญิงคนนึงมากินหมูกระทะกับเพื่อน
แล้วก็ข้ามถนนไปจ่ายเงินค่าหมูกระทะข้ามกลับฝั่งมานะคะ
กำลังจะถึงอยู่แล้วแต่ว่ารถกระบะขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนเธอค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านหมูกระทะดาดฟ้าที่ระยอง
ตรงนี้เป็นถนนเรียบหาดแหลมเจริญนะคะ
คือก็ตรงนู้นก็เป็นที่นั่งกินหมูกระทะแล้วเขาก็จะข้ามถนนมาเพื่อจ่ายเงิน
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ข้ามถนนมานะคะเพื่อจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะเดินกลับไปหาเพื่อนแต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เธอเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมนะคะคือกระโหลกศีรษะยุบ
ก็ตอนแรกก็ยังไม่เสียชีวิตแต่ว่าจะนำส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันค่ะ
นายธนาวุฒิคนขับรถเป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองค่ะ
ก็ให้การบอกว่าขับรถมาจากตัวเมืองพอมาถึงตรงนี้เนี่ย
นางสาวรุ้งจิตวีรชาติธวัชชัยเดินข้ามถนนแล้วตัวเขาไม่ทันระวัง
ก็เลยชนอย่างแรงนะคะเพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่า
เขากับผู้เสียชีวิตเป็นเซลล์ขายอะไหล่รถยนต์
แล้ววันหยุดแรงงานก็มาเที่ยวกันที่ระยองขับรถมาเที่ยวกันมากินหมูกระทะนี่แหละ
เสร็จผู้ตายก็ข้ามถนนไปจ่ายเงินกำลังจะเดินข้ามกลับมา
เนี่ยค่ะก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นกัน
ตำรวจคุมตัวคนขับรถกระบะไปสอบสวนนะคะ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตก็ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลระยอง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ